เคยได้ยินคำว่าสามัคคีคือพลังใช่ไหมคะครับ
เรื่องนี้ก็เหมือนกันเป็นการรวมตัวกันของสาวๆกลุ่มนี้ค่ะ
เพื่อที่จะยกพระพุทธรูปองค์ใหญ่สามัคคีกันแบบไหนไปดูกัน
นี่ คุณชิสา โอ้

เพื่อนหญิงพลังหญิงของแท้

หญิงล้วนนะจ๊ะและไม่ใช่หญิงรุ่นด้วย
นี่เป็นหญิงรุ่นใหญ่วัยกลางคนขึ้นไป

นะคะนุ่งสิ้นแล้วก็อุ้มอุ้มโอบพระพุทธรูปองค์ใหญ่
มาที่วัดป่าสามัคคีศรีประชาวนารามค่ะ

อยู่ที่หมู่หกตะบนจังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ
พลังใจเต็มเปี่ยมพลังกายเต็มร้อยจริง
คือวัดแห่งนี้เป็นวัดใหม่นะคุณผู้ชม
ยังขาดปัจจัยในการสร้างวัดในการธนุบำรุงบูรณะต่างอีกมากมาย
ประชาชนในพื้นที่เขาก็เลยร่วมแรงร่วมใจถวายปัจจัยกันมา
สร้างและพัฒนาวัดแห่งนี้
นี่น่าจะเป็นพระประธานเลยนะองค์ใหญ่ขนาดนี้

ทีนี้แล้วยังไงหาคนในหมู่บ้านก็อาจจะมีภารกิจกัน
แม่ทั้งหลายก็เลยอ้าวใช้แรงของฉันนี่แหละร่วมด้วยช่วยกัน
นี่แถวบ้านนะเรียกว่าแม่ยก

นี่มีแต่แม่ยกไม่มีพ่อยกใช่ไหม
คุณพ่อน่าจะอยู่ท้ายสุดเท่าที่เห็นแว๊บ

นี่เขาบอกว่าได้บุญหนักหนักจริงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดนี้
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันจริงนะคะ
เพื่อให้วัดเนี่ยนะคะได้มีพระพุทธรูปมาให้พวกเราได้กราบไหว้เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
พูดได้เลยว่ากำลังกายแข็งแกร่งขนาดนี้กำลังใจเต็มร้อยแน่นอนนะคะ

ส่วนใครอยากจะสนับสนุนหรือบริจาคทุนทรัพย์ปัจจัยต่างให้วัดนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน
มีโอกาสไปที่แห่งนี้ก็สามารถไปกันได้นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดวัดป่าสามัคคีศรีประชาวนาราม